ทนายเดชากิติวิทยานันต์บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
กรณีทนายดังหลายคนเนี่ยตอนนี้มารวมตัวกันเป็นทีมอเวนเจอร์เลย

ในการช่วยคุณแม่คุณแตงโมพี่ชายคุณแตงโมแล้วก็ทุกคน
ในการหาความจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดกับคุณตังโม
ทนายเดชาบอกล่าสุดกับเรานะครับท่านผู้ชมครับ
ตอนนี้เป็นที่ปรึกษาของทนายแม่ด้วย

บอกว่าตอนนี้ได้วางแนวทางในการต่อสู้คดีเอาไว้ว่า
จะต้องดูสำนวนของตำรวจว่ามีการแจ้งข้อหาอะไรกับใครบ้าง

ตอนนี้ได้อายัดศพเพื่อจะขอผ่าชนะสูตรอีกครั้ง
ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
เพราะแม่คุณแตงโมเองมีความสงสัยเรื่องการเสียชีวิต
ว่าอาจจะถูกทำร้ายตามบาดแผลที่ได้เห็น
อีกทั้งยังมีแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนัน
อดีตผู้มนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ปัจจุบันท่านเป็นสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยมาให้คำปรึกษาด้วย
ทนายเดชาบอกว่า หากผลชนะสูตรในครั้งนี้ออกมา
แล้วมีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมขึ้นมาใหม่
ก็อาจจะยื่นเรื่องเพื่อแจ้งข้อหาคนอื่นต่อไปได้อีก
สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องทราบให้ได้ว่า
บาดแผลของคุณตังโมเกิดขึ้นก่อนหรือหลังจากที่ตกลงไปในน้ำ
ไม่ใช่ก่อนหรือหลังการเสียชีวิตนะ
ทนายเดชาบอกว่าบาดแผลของคุณแตงโมในร่างกายต่างเนี่ยตามจุดต่างเนี่ย
ต้องทราบให้ได้ว่าเกิดขึ้นก่อนหรือหลังจากที่ตกลงไปในน้ำ
อันนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่ว่าจะก่อนหรือหลังเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนเรื่องของคดีได้เลยนะ

แล้วจะต้องไปดูด้วยว่ามันเกิดจากอะไรต่ออีก

ส่วนตัวเนี่ยทนายเดชาบอกว่าตั้งความหวังว่าการชนะสูตรใหม่ในครั้งนี้
จะมีหลักฐานใหม่เพิ่มเติมได้อย่างแน่นอน
แล้วบอกด้วยว่าที่ส่งร่างคุณแตงโมไปผ่าชนะสูตรใหม่
ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อผลของนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะ
แต่อยากพิสูจน์อีกครั้งให้หายสงสัย
และเชื่อว่าตำรวจ ไม่ควรรีบสรุปคดีด้วย
เพราะสังคมตอนนี้ยังคาใจกันอยู่

ผมเนี่ยคาดหวังนะเท่าที่คุยกับหมอชนสูตรอะไรอย่างนี้
ก็คืออาจจะมีอะไรที่มันมากขึ้นร่องรอยต่างต่างสาเหตุเอ่อ
ของการเกิดบาดแผลต่างเกิดก่อนตายหรือหลังตายเกิดบนเรือ
หรือว่าเกิดในน้ำเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญ
ที่จะพิสูจน์ว่าเป็นการกระทำโดยเจตนาหรือไม่นะครับ
มันเป็นสิทธิ์ของผู้เสียหายในการที่จะขอให้มีการผ่าซ้ำหรืออะไรต่าง
เชื่อแต่อยากจะให้มีความมั่นใจให้มันชัดเจนลองอีกครั้งหนึ่ง
เป็นการพิสูจน์ความจริงครั้งสุดท้ายการชันสูตรพลิกศพเนี่ย
ตามกฎหมายถือเป็นส่วนหนึ่งของการสอบสวน นะถ้ามันยังไม่เสร็จสมบูรณ์เนี่ย
ก็ถือว่าการสอบสวนไม่ชอบนะเพราะฉะนั้นตำรวจก็ไม่ควรจะรีบสรุปสำนวน
โดยที่สังคมยังคาใจอยู่นะครับจะไปทำตามใจตัวเองไม่ได้
ต้องอะไรต้องดูสังคมด้วย นะตำรวจจะได้เป็นที่พึ่งของประชาชน